ปิดท้ายช่วงสายตรวจโซเชียลนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูหนึ่งคลิป
ที่เรียกได้ว่าเป็นปลาไหลที่ไหลสมชื่อจริงๆ

คือเขาเนี่ยไปอยู่ในตู้ตู้นึงแล้วก็ไหล

นี่เวลาดี

เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไหล ข้าม ตู้ค่ะบอกเลย
แล้วก็ไหลกลับมาทำไม่รู้ไม่ชี้

แล้วเขาก็ไหลมาตู้กุ้งเพราะกุ้งเยอะไงเขาคงหิว

กุ้งมากินแล้วกลับแล้ว

แล้วไหลแบบพริ้วด้วยนะคะสังเกตดี

ตกใจนะเนี่ยนี่ตกใจจริงนะเนี่ย ใช่
เหตุการณ์นี้นะคะบันทึกได้ไม่ใช่ที่ประเทศไทยนะคะ

เดินเลือกซื้ออาหารทะเลอยู่ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่แหละ

เพราะว่าไหว้ไปกินกุ้งที่อยู่ตู้ข้างนะคะ
อิ่มแล้วไหว้กลับมาตู้ตัวเองเหมือนเดิมเลย

สร้างความประหลาดใจให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
สารภาพมาเลยทำมากี่ครั้งแล้วเนี่ย นั่นน่ะสิ
กุ้งสิกุ้งก็ไปอยู่อีกฝั่งนึง
ไปกองอยู่อีกฝั่งหนึ่งเพราะกลัวเจ้าปลาไหล

อำนวยมากแล้วไหลแบบอุ้ยเหมือนแบบปีน ข้าม อ๋อ

แบบนี้ต้องทำเหมือนเวลากันขโมยเข้าบ้านไหม?

เออนะคะ ซึ่งหลังจากคลิปนี้แชร์ไปใน YouTube โอ้โฮ

ชาวเน็ตก็เข้ามาวิจารณ์กันอย่างสนุกสนานแหละ
บอกว่าแม้ถ้าปล่อยไว้แบบนี้เนี่ย

เพราะว่าลงท้องของปลาไหลไปหมดแล้วนะคะ

ผู้จัดการของซูเปอร์มาร์เก็ตก็สั่งย้ายตู้ปลา

เพราะว่ากลัวว่าจะไม่มีกุ้งเหลือให้ขายนะจ๊ะ

แล้วย้ายไปอยู่ย้ายไปอยู่ข้างใครทีนี้
นั่นน่ะสิอาจจะไปอยู่ข้างป่าปักเป้าหรือเปล่า
อันนั้นก็อาจ จะได้ ครั้งเดียวดีกว่าจุดนี้ เออ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเออครั้งเดียวดีกว่า นะคะ